ครับชายหญิงคู่หนึ่งเขาคบกันมาสี่ปีห้าปีแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมีการไปมาหาสู่กัน
ครั้งสุดท้ายฝ่ายผู้หญิงโทรมาบอกว่า
ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกแล้วสายก็ตัดไป
ผู้ชายเดินทางไปหาที่ห้องปรากฏว่าแฟนเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
ครั้งสุดท้ายว่าไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก
ไม่ไหว นะครับเธอเป็นโรคประจำตัวนะครับ

ที่หมู่หกตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอายุทยา
กู้ภัยต้องไปไปช่วยพังประตูเข้าไป
เพราะว่าฝ่ายผู้ชายเข้าไปแล้วผู้หญิงไม่ได้เปิดออกมาให้ดูเข้าไปในห้อง
ประตูล็อกจากข้างในไปเจอศพนางสาวชมัยพร โคตระอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอุบลสภาพเนี่ยสวมเสื้อยืดสีดำนุ่งกางเกงชั้นในตัวเดียว
นอนตะแคงอยู่ข้างที่นอนในห้องไม่มีการบรื้อค้นอะไรนะฮะ
ไม่มีร่องรอยของการบรื้อค้นหรือว่าการทำร้าย
แต่ไปมีรอยคราบของการอาเจียนจำนวนมากตามร่างกายไม่ได้มีบาดแผลอะไร
แต่เธออาเจียนออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
แฟนนุ่มชื่อว่าคุณอัธพลอายุยี่สิบหกปีเขายืนอยู่หน้าห้องก็เสียอกเสียใจ
นี่แหละครับบอกว่าคือหลังเลิกงานก็โทรหาแฟนแต่แฟนไม่รับ
สักพักหนึ่งแฟนโทรกลับมาพูดพูดแบบเสียงแบบหายใจไม่ค่อยออก

เขาก็อะรีบขับรถไปหาแฟนสาวไปถึงตะโกนเรียก
จากข้างในไปขอกุญแจสำรองจากเจ้าของหอก็เปิดไม่ได้อีก
เนื่องจากว่าข้างในมันล็อกอยู่ อะโทรแจ้งกู้ภัยไปช่วยกันพังเข้าไปครับ
สุดท้ายไม่ทันการ แฟนสิ้นใจไปแล้วครับ
เขาบอกเขาเสียใจมากนะเพราะเพียงไม่กี่นาทีที่คุยกัน
ก็รีบมาเลยเนี่ยมันไม่ทันแฟนเขาเสียไปก่อน
คบกันมาสี่ห้าปีแล้วก็ไปมาหาสู่กันเพราะว่าไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยจะอยู่ห้องพักคนเดียวนะแล้วก็มีโรคประจำตัว
แต่เขาไม่แน่ใจว่าแฟนเขาเป็นความดันหรืออะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาที่คบกันผู้หญิงก็ชอบบ่นว่าแค่ปวดหัวเฉยแค่ปวดหัวปวดหัวนะฮะแล้วก็ไม่ยอมไป
ซื้อยาพารามากินเองแก้ปวดหัวแล้วก็นอนพักไปนะฮะ
เป็นโรคประจำตัวแต่ไม่ทราบว่าโรคอะไร
ก็ให้กู้ภัยนำร่างไปส่งชนะสูตรนะครับ

แล้วก็ประสานครอบครัวมารับศพกลับไป
เพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ใครที่รู้ว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยดี
มีโรคประจำตัวอย่าฝืนแล้วซื้อยาไปกินเอง

ไปหาหมอดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ